พิมพ์ริพายขายทุกอย่างตอนนี้มีคู่แข่งแล้ว
เจอเด็กชายขายทุกอย่างอายุแค่สิบขวบเองราชบุรีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขายน้ำกันนะครับ น้ำที่เราจะขายก็เป็นพวกชานะครับ นี่นะครับ น้ำที่เราขายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำที่เราขายนะครับ ชานมสดโกโก้ ชาเย็น ชาไทย ชาเขียว กาแฟนะครับ
ก็มีเผือกด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ชาเย็นนมสดนะครับ ขวดละสิบบาทนะครับ ชานะ ขวดละ
สิบบาทครับ สิบขวบเก่งมากคือเด็กชายขายทุกอย่าง

ใหม่เอี่ยมอายุ สิบ ขวบเท่านั้นเอง ไลฟ์ขายตั้งแต่ หก ครับ
ขวบฮะ คือขายของเป็นเนี่ยตั้งแต่หกขวบแล้ว

สุดจริงผมนึกไม่ออกหกขวบใช้ทำอะไรอยู่

นี่คือความน่ารักและความเก่งของน้องจิ๊กซอ
น้องจิ๊กซอปห้าอยู่โรงเรียนบ้านจอบึงอำเภอจอบึงจังหวัดราชบุรี
โตขึ้นอยากเป็นอะไรพิมลี่ไม่เกี่ยวเลย
โตขึ้นไม่ได้อยากเป็นพิมพ์ริพายโตขึ้นอยากเป็นนักฟุตบอล
ทีมราชบุรีมิตรผลเขาอยู่ราชบุรี
นี่คือความน่ารักและความน่าชังของน้องจิ๊กซอ
อายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองฮะ